เราก็จะเห็นทั้งรถกระบะเองนะคะ
เขาจะขนทุเรียนไปส่งกันตามต่างจังหวัด

รถที่บรรทุกทุเรียนมาแบบนี้
คุณดูสิคือพอรถพลิกคว่ำนะ
ทุเรียนมันทับคน
คุณผู้ชมทุเรียนเนี่ยทับคนงานที่ขนทุเรียนมา
ต้องเอาทุเรียนออกทีละลูกทีละลูกคุณ
น้ำหนักทุเรียนมันก็หนักมากลูกหนึ่งเป็นโล
เล็กอย่างหนามแหลมคมของทุเรียนเนี่ย
มันก็ตำผู้บาดเจ็บแบบนี้คุณ
จริงค่ะนี่เหตุระทึกจริงนะฮะ แล้ว
เนี่ยอันนี้คือน้ำหนักทุเรียนทั้งหมดที่บรรทุกมาคุณผู้ชมสามตันเลยนะเนี่ยรถยนต์คันนี้ค่ะคือเหตุการณ์

รถยนต์ไปตกร่องร่องน้ำลึก
อยู่ตรงข้างทางบนถนนสายในหมู่บ้าน

ด้านหลังกระบะดัดแปลงเป็นโครงเหล็ก
อย่างที่เราเห็นที่เขาเกาะกันอยู่ตรงนั้นนะคะ ตกร่องน้ำลึกสามเมตรเลยนะ โอ้โหผมผมกลั

ขึ้นไปอีกอะใช่เป็นร่องน้ำใช่ไหม มันเป็นทางลาดชันด้วยครับแล้วจะเห็นว่า
คือเราบอกไปแล้วว่าทุเรียนเนี่ยบรรทุกมานี่นี่ออกมาอีก คือหลายคนเพราะมีคนงานมา
เต็มคันเลยคือนอกจากทุเรียนเต็มคันรถแล้วนะมีคนงานมาอีกเจ็ดคน แล้วตรงจุดเกิดเหตุเป็นทางลาดชัน ครับ
มันคดโค้งเลยกู้ภัยบอกแบบนี้แล้วตอนนั้นฝนตกถนนก็ลื่น
พอช่วยออกมาได้ปั๊มหัวใจกันแบบนี้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่
คือคนงานเนี่ยถูกทุเรียนทับบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วพอเขาพยายามนำตัว
ผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยส่งโรงพยาบาลพิปูนปรากฏมีสองคนค่ะ
เสียชีวิตในเวลาต่อมาผู้เสียชีวิตนะคะคือนายสรศักดิ์ถิ่นนอก
อายุสิบเจ็ดปีและนายสุเมฆหนูแดงอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ตำรวจคาดไว้แบบนี้เบื้องต้นว่าคนขับอาจจะไม่ชินเส้นทาง ครับ
และประกอบกับฝนตกถนนลื่นเสียหลักพลิกคว่ำ
ตอนนี้เดี๋ยวรอคนขับและคนเจ็บออกจากโรงพยาบาล
จะสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้งค่ะ เนี่ย ครับโอ้โห
กว่าจะเอาทุเรียนออกมาจากหลังรถได้ทั้งหมดและคนที่ติดอยู่ข้างใน
ถูกทุเรียนทับอีก นะครับ คุณทุเรียนสามตันนะ